มีบางคนที่เขาต้องขอจริงขอความช่วยเหลือ
อย่างสัปดาห์ที่แล้วยังจำได้ไหม
คุณตะ ตะติ๊งโหน่งตลกบ้าหมา
เขาเลี้ยงหมาเอาไว้สี่ห้าร้อยตัวที่เขามาขอความช่วยเหลือหน่อย
ขอผู้ใจบุญไปช่วยแบบว่ามอบอาหารสุนัขให้หน่อย
เพราะเขาเลี้ยงเอาไว้เยอะแล้วเขาไม่มีรายได้
เพราะว่าโดนแคนเซิลงานงานต่าง

เลยไม่มีรายได้มาหาอาหารให้กับสุนัข
โอ้โหบอกเลยนะครับว่าพอเรานำเสนอข่าวไป

นี่มีคนใจบุญนำอาหารหมามาให้เพียบเลย

ใช่ครับต้องชื่นชมเหล่าบรรดาพี่นะครับ
หลายคนนะฮะประชาชนที่เขามีจิตศรัทธา

เขาขับรถนำอาหารหมาไปส่งให้ถึงที่เลยครับ

ที่ตำบลหนองเสือสามวังอำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานี
ก็ใกล้ๆกรุงเทพนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะครับ
อย่างที่ผมบอกพอเรานำเสนอข่าวออกไป
ก็มีประชาชนที่มีจิตใจเมตตาครับ
นำอาหารเม็ดมามอบให้กับพี่ตะ

พี่ตาแกบอกว่าช่วงนี้แกลำบากจริงไม่ไหวจริง
เพราะว่าอาหารหมามันก็ใกล้หมดแล้ว
แล้วตอนนี้ได้รับอาหารหมาไปเพียบเลยนะครับ แล้วบางคนก็ ส่งแบบว่าไปรษณีย์ไปให้ก็มี ไปถามนะฮะผู้ใจบุญที่เขานำอาหารหมามาให้ก็ โอ้โฮหมาดีใจอะ ค่ะ อ้อ

แล้วตัวเขาอยู่แถววงเวียนใหญ่พอดี
ที่พี่ตาเขาเลี้ยงดูเอาไว้กลัวว่ามันจะอดตายซึ่ง ตนเองเข้าใจและอืม
ห่วงใยสุนัขเหล่านี้เป็นอย่างมากที่มาให้ในวันนั้นนะฮะก็มี
อาหารสุนัขจำนวนหกกระสอบก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ

ตลกบ้าหมาตั๊ดติ๊งโหน่งหรือประภาสซี่อ่อนต้องกราบขอบพระคุณ สื่อมวลชนทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่มีจิตใจเมตตา
ต่อสัตว์ผู้ยากไร้ ร่วมบริจาคเป็นข้าวสารอาหารเม็ดมาให้ที่บ้านตลกบ้าหมาตาติโหน่งที่คลองสิบสี่ธัญบุรีนี้นะครับขอบคุณ
ทุกท่านนะครับก็หวังว่าทุกท่านจงโชคดีปลอดภัยจากโรคโควิดทุกท่านเลยขอบคุณที่ร่วมทำบุญกันนะครับนะฮะขอบคุณครับผม สา
บอกแบบนี้แล้วกันเผื่อใครสนใจอยาก จะไปร่วมทำบุญกันอีกนะครับ ค่ะ
ก็ยังส่งอาหารไปให้เขาได้นะครับก็ติดต่อไปที่หมายเลขโทรศัพท์ก่อนแล้วกัน
หมายเลขโทรศัพท์ผมขึ้นให้แล้วแล้วผมจะพูดให้ฟังด้วย
เผื่อคุณผู้ชมนะได้จดตามไป ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก สาม ห้า
โทรไปเลยถ้ามีจิตใจเมตตาอยากจะให้อาหารสุนัขแล้วก็ลองโทรกันไป
คุณผู้ชมฮะเล่าให้ฟังแบบนี้เพราะผมคุยกับเขามา
สุนัขเขานะตอนแรกเลี้ยงเอาไว้เนี่ยบางตัวมันล้มตายไปเพราะว่ามันอดหยากจริง
คือเลี้ยงไว้เยอะไงคะอาหารเนี่ยมันก็ต้องแย่งกันกิน
หมาเวลาเลี้ยงหลายตัวมันจะแย่งกันกินใช่ไหม
แล้วในช่วงวิกฤตแบบนี้คือค่าใช้จ่ายของการเลี้ยงหมามันก็เยอะอะคุณ
แล้วอาหารมันก็ไม่ได้ราคาถูกเพราะฉะนั้นคือเขาก็เดือดร้อนจริงแหละ
เขาเลยขอรับบริจาคไม่ขอเป็นเงินนะขอเป็นอาหาร

เชื่อว่าตอนนี้หมาดีใจหางกระดิกกันใหญ่เลย